ขยายประเด็นจากเพจดังกันหน่อยนะคะ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้พาร์ทหนึ่งค่ะ

เขาเอากระสอบทรายขึ้นมากั้นแล้วแต่เขาบอกว่า

มันมากับรถที่ขับผ่านหน้าบ้านเขา

ตามภาพเลยค่ะน้ำมาเป็นคลื่นเลย
แล้วมันทำให้ล้นกระสอบทรายที่เขากั้นไว้ที่หน้าบ้าน

เขาพยายามที่จะป้องกันตัวเองแล้วนะคะ
แต่นี่มันมาเป็นคลื่นสูงเลย
แล้วรถก็ขับอืมมาเลยแบบ
เออคือมันอันนี้ดิฉันเข้าใจความลำบากนะคะ

คนขับรถแล้วก็คนที่บ้านอยู่ตรงนั้น
คือบ้านอยู่ริมถนนแบบนี้แล้วลักษณะน้ำท่วมอย่างนี้
ยังไงน้ำมันก็ต้องกระฉอกเข้ามา
แล้วรถที่ขับผ่านน้ำลึกและขนาดนี้
เขาก็ไม่สามารถชะลอความเร็วได้เพราะเขากลัวเครื่องดับ
ต่างคนต่างมีความเดือดร้อนนะคะ
เอาแต่เขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยถนนตรงนี้มันเป็นถนนหมู่บ้าน

แต่ก็ยังมีรถฝ่าฝืนคำสั่งขับเข้ามาและขับค่อนข้างเร็ว

เขาบอกเดือดร้อนมาก
และระบุแบบนี้นะคะน้ำท่วมก็หนักเดือดร้อนกันแล้ว
แต่มาเจอคนขับไร้สำนึกปิดทางไม่ให้ผ่านก็ยังผ่าน
ขับเร็วขับซิ่งทำตัวเป็นภาระสังคม

ชาวเน็ตเนี่ยดูคอมเมนต์อื่น
เข้าใจว่าทุกคนเดือดร้อนทั้งนั้น

แต่ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ต้องช่วยกัน
เพราะความเดือดร้อนมันเกิดขึ้นทรัพย์สินในบ้านก็เสียหาย
บางคนบอกว่าเข้าใจทั้งสองฝ่ายลักษณะเหมือนคุณเลย
มุมมองเจ้าของบ้านกลัวเข้าของเสียหาย
เจอคลื่นน้ำเนี่ยมันซัดเข้ามา

ถ้าไม่เร่งเครื่องผ่านเดี๋ยวมันจะดับนะ
แต่ว่าเขาก็บอกว่ามันมีรถบางคันเนี่ย

คือเหมือนกับขับไปขับมารถคันเดิมด้วยไง
หลายคนก็บอกเอาอย่างนี้ไหม
อันนี้เป็นข้อเสนอที่ไม่ดีนะแต่ดิฉันอ่านตามคอมเมนต์นะ
ตอกตะปูเป็นแผงยาววางใต้น้ำไปเลย
โอ้โหก็ไม่ได้อีกนะคะแบบนี้
ถ้าไม่จำเป็นจริงอย่าขับรถฝ่าออกไปทำคนอื่นเดือดร้อน
นี่ก็เป็นคอมเมนต์ต่างที่ดิฉันรวบรวมมาให้ฟังนะคะ

เคลียร์กันหรือว่าปิดถนน
ก็ต้องห้ามจริงแล้วก็ต้องให้เหตุผลกันจริง
ว่าเข้าไม่ได้เพราะอะไรหนึ่งสองสามสี่อะ ต้องคุย ค่ะ
แล้วฝนตกแบบนี้แน่นอนว่านอกจากจะเจอน้ำท่วมขังแบบนี้
บางพื้นที่คือถนนมันเป็นหลุมโครนก็มีนะคะ
แล้วก็มีคนแชร์กันเนี่ยเยอะเลยเนี่ยอย่างอันนี้
เกิดขึ้นที่ปากทางเข้าวัดโบดอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
เจ้าของคลิปบอกว่าซ่อมเถอะครับประชาชนเขาเดือดร้อน
รถก็พังแถมเสียตังค่ารถยกอีก
เพราะว่ารถคันนี้มันปักลงไปในหลุมโครนหัวหัวรถนะคะ

คนก็เข้ามาช่วยกันคอมเมนต์เรียกร้องบอกว่า
นำท้องถิ่นแก้ปัญหาให้ชาวบ้านด้วยนะคะ
น้ำท่วมแบบนี้มันมองไม่เห็นนะหลุมเหลิมอะไรแบบเนี้ย

ถ้าคุณไม่ซ่อมถนน ฉันก็ต้องซ่อมรถอะ
ค่ะ เดือดร้อนนะคะ